ส่วนเรื่องนี้ด้านหลังเนี่ยรวบแจ็คฆ่าป้า

ที่ป้าเนี่ยโดนแบบสายไฟมัดมือ
แล้วก็มีรอยโดนปาดคอโดนเผา

ตอนแรกพุ่งเป้าไปที่สามีของคุณป้า
ถูกไหมเพราะว่าตอนนั้นสามีไม่อยู่บ้านด้วย
แต่แจ๊คคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานของทางฝั่งสามีนะ

เป็นญาติกันแล้วมามาทำอะไรอะ
ก็หวังเรื่องเงินเงินทองนี่แหละคุณผู้ชม
เพราะมันมีเรื่องข้อมือทองที่หายไปด้วยนะคะ
ดูหน่อยไหมตอนที่จับตัวแจ็คได้
คนนี้แบบแค้นสุดเลยค่ะ
พอแล้วพี่พอแล้ว ตูดตูดตูด

คือในแจ๊คพงพัฒน์จันทรเสนา
อายุสามสิบห้าปีนะตำรวจต้องรีบกันตัวเลยอะ

รุมสหบาทารุมประชาธรรมอยู่แล้ว
แหมรีบเอาแจ็คขึ้นรถตู้ไปเลย

ฆ่าปาดคอนางสาววันนา

ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

โดนปาดคอแล้วก็โดนมัดมือมัดเท้า
ด้วยสายไฟจุดไฟเผาร่าง

ตั้งแต่เจ็ดพฤษภานะคุณผู้ชม

มาสอบปากคำสอบปากคำ

ตอนตีห้าวันที่เกิดเหตุนี่ค่ะ
กล้องวงจรปิดแล้วเราชี้ลูกศรเอาไว้น่ะมอเตอร์ไซค์สีแดงคันนี้ขี่ออกจากร้านรับซื้อของเก่า
กล้องวงจรปิดก็ไปรู้ว่า

ก็เลยเอารถเอารถไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปจับกลุ่มแจ็คได้นี่ตอน
ที่บ้านพักเนี่ยนะคะแจ๊คเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลาน
ของสามีคนตาย สามีคือนายสุดโทริมเพ็งอะค่ะ อืม ครับ
ซึ่งแจ็คเนี่ยเคยทำงานที่ร้านแหละแต่แจ็คโดนไล่ออก
รอบนั้นที่โดนไล่ออกเพราะว่าแจ๊คไปขโมยของ อืม
ทีนี้พอจับตัวแจ็คได้ปั๊บเนี่ยแจ็คก็สารภาพนะ
ก็วันนั้นผมก็ตั้งใจจะไปขโมยของในร้านนั่นแหละ
พอมองไปเห็นแล้วตอนแรกไม่เห็นใครก็เลยเข้าไปกะจะขโมย
แล้วโทรศัพท์จะไปบอกสามีซึ่งตอนนั้นผมก็กลัว
ถ้าเกิดว่าตัวแบบลุงผมเขารู้ก็โดนดำเนินคดีแน่เลย

คือเขาให้อภัยกันมาแล้วหลายครั้ง

ก็เลยกลัวไปหมดแล้วพอนางสาววันนาเห็นแบบนี้

ก็เลยเอาผ้าอุดปาก
แล้วมองหามองซ้ายมองขวาเจอสายไฟ
หยิบสายไฟมามัดมือมัดเท้า

แล้วก็จุดเทียนเผาร้านกะเลยกะ จะอำพรางศพโอ้โห
ทีนี้ไอ้จังหวะนั้นหลังจากก่อเหตุเสร็จ
เพราะว่าความตั้งใจแรกเขาจะมาขโมยของใช่ไหม
แล้วเห็นว่าเห็นสร้อยข้อมือทองคำ
ก็เลยหยิบไปด้วยแล้วถามว่าตอนนี้สร้อยอยู่ไหน

ที่ร้านทองแถวสามโคกที่ปฐุมธานี
ตำรวจเนี่ยนะเอาตัวแจ็คมาดูสิ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดที่เกิดเหตุ

กลายเป็นว่าตลอดการทำแผนเนี่ยนะ
แจ๊กร้องไห้ตลอดเวลาเลย
เออลองดูหน่อยไหมคะตอนที่เขาร้องไห้อะ

มันไม่เห็นหน้าตาเขาใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมล่ะ
แต่ มันก็เหลือเกินมันเหลืออดจริง ทำไปได้นะ

โกนถามหน่อยไหมล่ะว่าคือมันทำทำไมเพราะเหตุอะไร
มีแต่พวกพี่เนี่ยตะโกนด่ามัน
มันได้รับโทษของมันแล้วก็นั่นนะครับ
อันนี้สามีของคนตายนะคุณผู้ชมคือก็ถามแหละหลังจากที่จับกลุ่มตัวได้
แล้วเป็นหลานเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งทีนี้ค่ะ
แจ๊คก็มีการเอาตัวแจ๊คไปทำแผน
ทำแผนที่ร้านขายทองแถวสามโคกปฐุม
เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าพอได้ทองมาแล้วใช่ไหมก็ไปขาย
ขายเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเพราะว่าจะเอารถมอเตอร์ไซคันแดงน่ะไปคืน
ซึ่งเมื่อกี้ที่ให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย คือบอกเลยนะ
บอกว่าตอนนี้สามีของผู้ตายบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่กล้ากลับเข้าไปในร้านเลย
ผมทำใจไม่ได้หรอกที่ผ่านมาผมเครียดเมียก็ต้องเสียไปแล้ว
แล้วตอนแรกที่มันมีข่าวคือทุกคนพุ่งมาที่ผมหมดเลย
หาว่าผมเป็นคนทำเมียทีนี้ผมพอจับได้แล้วเป็นหลานก็จริง
แล้วผมอยากบอกเลยนะผมไม่คิดเลยว่าคนใกล้ตัวจะมาก่อเหตุแบบนี้
ส่วนฝั่งญาติของนางสาววันนาเนี่ยมีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
มีการโยนเหรียญเสี่ยงทายตามความเชื่อเหรียญออกก้อย

หมายความว่าถ้าตามความเชื่อนะวิญญาณยังไม่ไปไหน
อาจจะมีแรงอาฆาตอาจจะมีแบบความห่วงอยู่
เดี๋ยวต้องพ้น สี่สิบเก้า วันตามความเชื่อก่อนจะมาทำพิธีอีกครั้ง
เพราะว่าอันนี้เป็นความเชื่อชาวมอน
แล้วเนี่ยเรื่องของนายแจ็คมันก็เลยกลายเป็นแบบคนก็บอกว่าโอ้โหบีบน้ำตาขมาศพทีตอนทำไม่คิดแล้วพอโดนตำรวจจับได้มาร้องห่มร้องไห้บอกว่าผมผิดไปแล้วครับผมขอโทษนะครับที่ผมทำแบบนี้แต่แน่นอนค่ะก็ต้องไปชดใช้